วันนี้สารอุทธรณ์มีคำพิพากษาในคดี
ผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านายเอกยุทธ์อัญชันบุตร
อดีตนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ

โดยแก้ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

เราจะย้อนกลับไปติดตามที่มาที่ไปของคดีนี้
กันอีกครั้งกับคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวนายสันติภาพหรือบอล
ด้วง และนายสุทธิพงศ์หรือเบิ้มพิมพิสาร ผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆ่านายเอกยุทธ์อัญชันบุตรเมื่อ ห้า ปีก่อน กลับลงจากห้องพิจารณาคดี เพื่อนำตัวกลับไปคุมขังต่อที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ หลังศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุกตลอดชีวิต แต่วันนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ข้อหาจากฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เพราะหลักฐานชี้ให้เห็นว่าวันเกิดเหตุ
จำเลยทั้งสองไม่ประสงค์จะฆ่าผู้ตาย
แต่ระหว่างทางผู้ตายพยายามหลบหนีกระโดดลงจากรถ

ทั้งหมดจึงไม่ใช่เหตุที่ผู้ต้องหาทั้งสองคนไตร่ตรองไว้ก่อน
ย้อนกลับไปเมื่อเก้าวิทยุนายน๒๕๕๖
ย้อนกลับไปเมื่อ เก้า

และทนายความนายเอกยุทธ์เข้าร้องกองปราบว่าหายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้
หลังโทรศัพท์ให้พี่สาวนำเช็คกว่า หก ล้านบาทไปให้ที่สนามบิน
แต่นายบอลซึ่งเป็นคนขับรถมารับแทนก่อนจะขาดการติดต่อไป
การถูกอุ้มจึงเป็นประเด็นหลักที่ญาติสงสัย
เพราะส่วนตัวผู้ตายมีความขัดแย้งทั้งทางธุรกิจและการเมือง
ตำรวจใช้เวลาคลี่คลายไม่นาน
พบกล้องวงจรปิดของร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านปฏิพัฒน์
เห็นผู้ตายมานั่งทานข้าวกับนายบอล
ก่อนขับรถยนต์โฟล์คป้ายทะเบียนฮอนกฮูกพอพานสองสี่ศูนย์สามกรุงเทพขับออกไป
และเห็นภาพรถยนต์โฟล์คคันดังกล่าวครั้งสุดท้ายอีกครั้งที่สุราษฎร์ธานี
ตำรวจตั้งสาเหตุไว้หลายประเด็น
ชิงทรัพย์เป็นหนึ่งในประเด็นหลักที่สงสัย
เพราะก่อนหายตัวไปผู้ตายได้เบิกเงินสดกว่าหกล้านบาทติดตัวไปด้วย

ชุดสืบสวนจับกลุ่มนายบอลไว้ได้ที่พัทธลุง
ตำรวจใช้เวลาเค้นสอบอย่างหนักจนรับสารภาพว่าฆ่านายเอกยุทธ์จริง
และร่วมกับนายเบิ้มนำศพไปฝังอำพางในสภาพเปลือยกายที่เขาจิงโจ้จังหวัดเดียวกัน
พร้อมซัดทอดเพื่อนอีกสองคนร่วมขบวนการ
เหตุเพราะหวังเงินและโกรธแค้นที่ผู้ตายไล่แฟนสาวออกจากงาน
ส่วนเงินกว่าหกล้านบาทส่วนหนึ่งถูกนำไปฝากไว้กับพ่อและแม่
และส่วนหนึ่งถูกยึดได้จากตัวของผู้ต้องหาเอง

คดีนี้ยังมีผู้ต้องหาอีกสี่คนคือนายชวลิตวุ่นชุม
และนายธิวากรเกื้อทองที่สารชั้นต้นตัดสินจำคุกไปก่อนหน้านี้
ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของนายบอลที่ต้องตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันรับของโจร
วันนี้สารอุทธรณ์ยังพิพากษายืนตามสารชั้นต้นจำคุกหนึ่งปีสี่เดือน
แต่ทั้งสองขอสู้คดีในชั้นดีกา
แต่นายบอลและนายเบิ้มขอรับโทษเด็ดขาดไม่ดีกาต่อ
เพื่อเป็นนักโทษเด็ดขาดให้สามารถได้รับสิทธิ์การพระราชทานอภัยโทษได้ในอนาคต
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน